สิบเอกหื่นบุกปล้ำหวังขืนใจสาวธุรการทหารโอ้โห
เรื่องร้อนของวงการทหารนะฮะ เออ ค่ะไม่แผ่วเลยนะ
เมื่อวานนี้เรื่องนี้ก็พีค คือที่ว่าไม่แผ่วเนี่ย ใช่
ไม่ใช่ว่าทหารไม่ดีหรืออะไรนะแต่ข่าวเกี่ยวกับ
ที่เกี่ยวข้องกับทหารในเมื่อวานนี้มาแบบน่าตกใจ ใช่
อันนี้คุณผู้ชมน่าตกใจ คือผู้หญิงเนี่ยเป็นเสมียนอายุสามสิบสี่
ทำงานอยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่
ถูกทหารคนนี้ บุกมาถึงบ้าน จะมาข่มขืนให้ได้
เธอบอกฉันมีประจำเดือนฉันมีประจำเดือน
อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยนะฮะ

ทำไมเงียบอะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับสุภาพสตรีที่ทำงานในหน่วยงานทหารของ
ท่านเราถามในฐานะสื่อมวลชน คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะ คลิปนี้ทำไมอ้าวถอดเกงทำไมอะ คลิปนี้ครับผู้เสีย

จังหวะเธอไวมากเธอถ่ายเอาไว้ได้ขณะสิบเอกอ๊อฟอายุสามสิบปี นะครับผู้ก่อเหตุ
รีบสวมกางเกงหลังจากถูกบุกเข้าไปในบ้าน
ในบ้านพักเธอในค่ายเนี่ย
แล้วพยายามจะข่มขืนเหตุเกิดขึ้นในบ้านพักในค่ายทหาร
มณฑนทหารบกที่สิบเจ็ดที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
เกิดในค่ายทหาร ในค่ายทหารครับ
เมื่อวานนี้คุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายไปพบ

ท่านผู้กำกับการสพลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรี

หลังจากที่ผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้ว

ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเธอทำงานเป็นเสมียนในค่ายทหารนี้
เช้ายี่สิบสี่สิงหาคมผ่านมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย

กำลังจะแต่งตัวออกไปราชการที่กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมดู
นะฮะเหตุการณ์จำลอง
สิบเอกอ๊อฟซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเธอเนี่ย
อยู่ในบ้านพักทหารในค่ายเดียวกันเนี่ย

เธอพยายามขัดขืนแล้วแล้วหลอกล่อ
ฉันมีประจำเดือนเดี๋ยวรอประจำเดือนหมดก่อนสิ
ถึงจะยอมฮะโอ้โห
ทีนั้นเธอรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้ววิ่งขึ้นไปบนบ้านล็อกประตูห้อง

คนมาช่วยแล้วก็เอาหลักฐานไปร้องเรียนต่อหัวหน้างานของสิบเอกอ๊อฟ
แต่ผ่านไปห้าวันเรื่องยังเงียบนะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะบอกโอ้โหทำไมใจร้อนจัง
แค่ห้าวันเองเขาอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการ
กำลังตรวจสอบหรือเปล่าเอาฟังต่อนะ
สิงหาคมเธอตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ไปพบรองผู้บัญชาการค่ายทหารอีกครั้ง
ผ่านไปเจ็ดวันเรื่องเงียบอีกฮะ
เงียบทั้งทางตำรวจเงียบทั้งทางผู้บังคับบัญชา
แล้วยังไงรู้ไหมเธอถูกตั้งกรรมการสอบครับ
สอบเรื่องอะไรเป็นผู้เสียหาย เออนั่นน่ะสิ
ใครเป็นคนเอาภาพเอารูปของสิบเอกอ๊อฟ
ที่กำลังกระทำอนาจารย์ผู้เสียหาย
รายอื่นในค่ายทหารไปลงเฟซบุ๊ก
สร้างความเสื่อมเสียให้กับหน่วยงาน
โดนตั้งกรรมการสอบ ตกลงต้องทำเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมครับ

ผมสงสัยตกลงต้องทำเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมฮะ
อ๋อ นี่ฮะ คือ ในรายงานข่าวบอกว่า
เขาทำแบบนี้ต่อหน้าคนอื่น
จนแบบจนคนอื่นเห็นเป็นเรื่องที่แบบ

ปกติแต่ไม่ปกติสำหรับคนถูกกระทำ
นะฮะนี่แหละครับทำแบบนี้ได้เหรอ
หรือนี่จัดฉากถ่ายรูปแกล้งกันเหรอ
หรือยังไงฮะอีกทั้งหน่วยงานของสิบเอกอ๊อฟ
ยังบอกให้เธอเขียนข้อเสนอเป็นตัวเลข

ไม่เอาไม่เอาตังค์จะเอาความเป็นธรรม

เธอบอกว่าสิบเอกอ๊อฟเคยลวนลามผู้หญิงคนอื่นมาแล้วสองสามคน

แล้วเป็นที่รู้กันดีผมไม่ชอบคำนี้เลย
เป็นที่รู้กันดีว่าสิบเอกอ๊อฟเป็นคนมีฐานะ มีเส้นสายในหน่วยงาน

ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายจะมาอีกแล้วเหรออันนี้ผมถาม เออค่ะ
เอกอ๊อฟเป็นคนมีฐานะมีเส้นสายในหน่วยงาน
ที่ผ่านมาแม้สิบเอกอ๊อฟจะมีชื่อในหน่วยงานสังกัดเดียวกับเธอ

มันไปพร้อมกับเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะนะ
ไม่เคยมาทำงานผู้บังคับบัญชาอ้างเพียงว่า
นึกถึงเรื่องของ กรสสิเลย

แต่เธอทราบมาว่าอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายทั้งหมดนะ

เขามีโรงสีเป็นของตัวเองอยู่ที่ชายนาฏ

เขาทำแบบนี้กับพฤติการแบบนี้กับผู้หญิงหลายคนในหน่วยเราแล้ว
ประมาณเท่าไหร่เขาแจ้งได้ไหม

เขาชอบมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็เอาคลิปมาประจาน
เอามาอวดอ้างที่ทำงานว่าได้แล้วคนนี้ได้แล้วแอบถ่ายคลิปน้องคนนี้
คือไปได้กันคือด้วยความที่เขาเป็นลูกเจ้าของโรงศรี
ทุกคนคิดว่าเขามีเงินแล้วทุกคนจะแบร์ให้เขา
แต่ซึ่งหนูมีครอบครัวแล้วหนูไม่สามารถแบร์ได้
แล้วหนูก็เลยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพที่จะมาข่มเหง
เพราะว่าเป็นเด็กนายเหรอมีเงินเป็นเจ้าของโรงศรีเหรอ
ซึ่งมาทำแบบนี้หนูเลยต้องสู้ไงค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้เสียหายท่านนี้ รับผิดชอบทุกคำพูดที่เธอพูด นะฮะ ครับ อืม
แต่คนที่อยู่แวดล้อมเธอน่ะผู้บังคับบัญชา หรือใครก็ตามอะ
รับผิดชอบเธอไหมอะ ความคืบหน้าของคดีอะโอ้คืบเลยคืบเลย อืม
พันธุ์ตำรวจเอกเตชินบรรจงท่านผู้กำกับการสพลาดย่าบอกว่า
โอ้โหเรื่องนี้มันคืบหน้าไปตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

คุณกันจอมพลังไปเนี่ยถึงได้รู้นะว่าคืบหน้า

คาดว่าอีกไม่เกินเจ็ดวันท่านภูมิกับบอกไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดวัน
เดี๋ยวเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อเก่าหาเลย

พยายามข่มขืนกระทำชำราวกระทำอนาจารย์แก่บุคคล
เข้าไปในเคหาสถานของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ทำให้เสียทรัพย์เดี๋ยวจะดำเนินคดีครับ
โอ้โหหลายเรื่องหลายราวนะมันมีคำเดิมนะ
เป็นที่รู้กันดีว่า มีฐานะมีเส้นสาย
แล้วไม่ใช่คนเดียวที่โดนทำแบบนี้
มี ตำแหน่งอยู่ในสังกัด แต่ว่าไม่เคยมาทำงาน เออ โอ้

แต่แต่ถ้าเกิดว่าสิบเอกออฟฟังข่าวอยู่

เออทำไมโดนกล่าวหาอยู่ฝั่งเดียว
ผู้บังคับบัญชาของสิบเอกออฟ
อาจจะรู้สึกว่ามันมีความจริงมุมของท่านนะ

ค่ะ ยินดีนะคะ ให้ไทยรัฐทีวีเนี่ยเป็นพื้นที่ในการชี้แจงนะคะ
คือขออีกนิดเดียว เจ็บปวดตรงไหนรู้ไหม เออ

เจ็บปวดตรงที่ผู้หญิงบอกฉันมีประจำเดือนอยู่
แล้วต้องเอาผ้านามัยมาพิสูจน์ให้ดู

เธอดูดิว่าฉันมีประจำเดือนเนี่ย ถึงจะเชื่อ

ถึงยอมถึงยอมที่จะไม่ทำ
รอนะรอความคืบหน้านี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาจนวันนี้ สิบห้า กันยาแล้วครับ